จำได้ไหมที่บอกว่าหมอตู่ตบหน้าเด็กสามขวบ
ที่ไม่พอใจหาว่าน้องไปด่า
ดราม่าเลยนะ ดราม่ามีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะ
กลับไปนิดเดียวสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ต้นเรื่องกรณีที่แม่คนหนึ่งเป็นชาวอำเภอกำแพงแสน
แล้วก็มีคุณยายมาร้องต่อสื่อบอกว่าเนี่ยตอนนั้นพาเด็กคนนี้พาน้องคนนี้ไปหาคุณหมอ
แล้วปรากฏว่ามันมีคำพูดหนึ่งที่หลุดออกจากปากเด็ก
แล้วทำให้คุณหมอตู่เข้าใจผิดว่านั่นคือการด่า
การด่าหมอแบบหยาบคายหมอก็เลยตบไปที่แก้มซ้าย
ล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชม
หมอตู่เนี่ยชื่อจริงก็คือธนพลพลเสียบ
เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ตำบลบ้านหนองกลางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ
ก็เป็นคนที่ถูกกล่าวหาว่าไปตบน้องผู้ชายวัยสามขวบคนนี้
เห็นไหมเห็นไหมรอยแดงเป็นปื้นที่หน้าค่ะ
ตบจนเป็นรอยแดงขณะที่น้องไปรับการรักษาอาการป่วย
แล้วตอนนั้นหมอตู่เข้าใจว่าไอ้คำสะบดที่ออกมาจากปากน้อง
คือด่าหมอตูแต่ยายแล้วก็แม่ยืนยันบอกว่า
คำเหล่านั้นลูกหรือว่าหลานไม่ได้ด่าหมอเลยนะ
แต่ลูกเล่นของเล่นในมือแล้วปรากฏว่าเหมือนของเล่นไปกระแทกป่า

ก็เลยสะบดออกมานะคะอันนี้เท้าความให้ให้คุณผู้ชมเข้าใจ
ครับ ล่าสุดค่ะ คุณสารโรธลิมปูสนะ สาธารณสุขอำเภอกำแพงแสนนะคะ
มีหนังสือให้หมอตู่ไปช่วยปฏิบัติงาน
ณสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกำแพงแสน
แล้วก็มอบหมายภารกิจงานส่งเสริมสุขภาพตำบล
และการป้องกันโรคงานอื่นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
เพื่อลดผลกระทบในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่
แล้วก็เป็นการเปิดทางให้มีการตรวจสอบข้อได้จริงแบบสะดวกมากขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเพราะว่าครอบครัวเขาไปแจ้งความไว้ด้วยใช่ไหม
ส่วนความคืบหน้าทาง คดีค่ะ ครอบครัวเด็กเนี่ยไปแจ้ง ความไว้แล้ว ที่ส ภ.การณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังตั้งแต่แรก ค่ะว่าไปโรง พยาบาลไปทำอะไร เพื่ออะไ กำแพงแสนเรื่องนี้
หมอตู่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จบดราม่านะคะก็ย้ายออกจากพื้นที่ก่อน
เปิดทางให้มีการตรวจสอบได้อย่างสะดวกแล้วก็ยุติธรรมนะคะ

อีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องที่แบบเมื่อวานพี่เบิร์ตบอก